เรื่องที่ต้องติดตามกันนั่นก็คือกลุ่มมวลชนจากอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ที่ยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลแล้วก็มีการทวงถามหลายข้อจากรัฐบาล
ปักหลักรวมตัวกันอยู่ใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ซึ่งข้อเรียกร้องต่างออกมาหลายข้อเหมือนกันนะครับ
บอกว่ารัฐบาลผิดเรื่องของสัญญาที่เคยทำไว้กับชาวบ้าน
ในกรณีของการที่จะสร้างอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมจนะที่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ
ละเมิดสิทธิประชาชนไม่ฟังเสียงของคนที่คัดค้านและไม่ยอมรับ
ที่ชาวชนะเขาพยายามจะปกป้องทะเลดูแลอากาศแล้วก็ดูแลบ้านของเขานะครับ
แล้วก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการดำเนินคดีกับชาวบ้าน สามสิบเจ็ด คนที่ถูกจับกุมด้วยนะครับ
มีการเคลื่อนขบวนนะมีความพยายามในการที่จะเข้าใกล้
ธรรมเนียบรัฐบาลเพื่อปักหลักค้างคืนให้ได้
เมื่อวานนี้มันเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยเหมือนกัน
จากกรณีที่ตำรวจกันพื้นที่ไม่ยอมให้กลุ่มมวลชนนั้นเดินผ่านนะครับ
แล้วก็แน่นอนนะครับมีการปราศัยผ่านรถขยายเสียง

และทีนี้เขาบอกว่าจะจัดกิจกรรมทุกวัน
รอให้คนใต้และชาวจนะมาร่วมสมทบด้วยนะครับ
ดังนั้นครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดหน่อยนะครับ

ยังคงปักหลักรอฟังผลการประชุมคอรมอลในวันนี้ด้วย
ว่าจะเป็นไปตามข้อเรียกร้องหรือไม่นะครับ
หลังจากที่มีการเสนอให้หน่วยงานของรัฐทั้งหมด
ชะลอแผนดำเนินโครงการนิคมอุตสาหกรรมจนะ

เพื่อรอกระบวนการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม

คุณผู้ชมครับเครือข่ายชนะรักถิ่นยังคงปักหลักชุมนุมกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์
หน้าธรรมเนียบรัฐบาลโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ซึ่งทางแก่นนำได้เปิดเผยว่าตอนนี้นะครับเครือข่ายอยู่ระหว่าง
รอฟังคำตอบจากการประชุมครม.ว่าจะเป็นไปตามข้อเรียกร้องที่เครือข่ายได้มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้หรือไม่ครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวการชุมนุมของเครือข่ายชนะรักถิ่นที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายสมภาสนิลพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเจรจากับเครือข่าย
ขออภัยครับได้มาได้ออกมาเจรจากับแกนนำเครือข่ายชนะรักถิ่น
ถึงข้อเสนอของเครือข่ายที่ที่จะนำไปสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
โดยระบุว่าจะเสนอให้หน่วยงานของรัฐบาลทั้งหมดชะลอแผนดำเนินการโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะไว้ก่อน
โดยจะให้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการ อีกทั้งจะให้นักวิชาการจากมหา
การได้นะครับ สำหรับเรื่องนี้นายสมบูรณ์คำแหงแกนนำเครือข่ายชนะรักถิ่น
ออกมาเปิดเผยว่ายอมรับได้กับข้อเสนอ
ก็ยังอยู่ระหว่างการรอผลการประชุมของคอรมอ
เพื่อยืนยันอย่างเป็นลายลักษณอักษรซึ่งถ้าผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ
หรือว่าเป็นไปตามที่เครือข่ายเรียกร้องไปก่อนหน้านี้
ก็พร้อมที่จะยอมถอยหรือแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
แต่ถ้าหากผลออกมาไม่เป็นไปตามที่เรียกร้องหรือมีบางข้อที่รัฐบาลไม่รับฟัง
ก็พร้อมที่จะอยู่ชุมนุมกันต่อที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
อีกทั้งจะมีเครือข่ายอื่นเข้ามาร่วมชุมนุมกับชาวชนะด้วยนะครับ
ซึ่งถือว่าจะเป็นการยกระดับการชุมนุมอย่างหนึ่งด้วยครับ
โดยเนื้อหาของ ข้อความของเมสเซจที่เสนอไปก็ค่อนข้างชัดว่า
ทุกกระบวนการที่หน่วยงานรัฐจะต้องดำเนินการภายใต้มติครม.ที่ผ่านมา
จะต้องยุติไว้ก่อนจนกว่าผลศึกษาจะออกนะครับ
ซึ่งถ้ามติครม.วันนี้เป็นไปตามนี้จริงๆพวกเรายอมรับได้
เราก็ยังไม่มั่นใจนะก็ขอพื้นที่บนถนนเอาไว้ซีกหนึ่งก่อนนะครับ เปิด
เมื่อกี้พี่น้องภาคีเครือข่ายสิบเจ็ดเครือข่ายนะ
เขาก็แถลงเนี่ยผมคิดว่าก็รู้สึกดีมาก
เขาก็ยืนยันว่าถ้าไม่เป็นไปตามนั้น

คุณผู้ชมครับในส่วนการจราจรบนพื้นที่สะพานชมัยมรุเชษที่เครือข่ายใช้ปักหลักนั้น
ตอนนี้ครับแล้วก็ได้เปิดเส้นทางการจราจรหนึ่งช่องทางหลังจากการเจรจากับตัวแทนรัฐบาลเป็นที่น่าพอใจครับ
คุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ
เครือข่ายจนะรักถิ่นยังคงปักหลักกันชุมนุมอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการนำร่มมาใช้เป็นที่กำบังแดดซึ่งเป็นภาพด้านหลังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้วผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสะพานชมัยมรุเชษครับ
ขอบคุณนะฮะคุณจิรายุทธ์ก็จะปักหลักอยู่ที่นั่น
แล้วก็จะรายงานให้เราได้ทราบกันตลอดทั้งวันแล้วนะครับ ใช่ค่ะ